สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยท้องฟ้าปลอดโปร่งฝนน้อย
ฟ้าโปร่งแบบนี้ทำให้แสงแดดแรงทีเดียวค่ะ
โดยอุณหภูมิช่วงกลางวันพุ่งทะยานไปถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
เกิดจากหย่อมความร้อนรูปตัวแอลที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศ
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางมีอากาศร้อนจัดในตอนกลางวัน
แต่ยังมีบางพื้นที่ค่ะที่ยังมีฝนตกอยู่
เช่นภาคอีสานและภาคตะวันออก
เนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้
เข้าบริเวณดังกล่าวทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
เรียกได้ว่าโอ้โหทั้งฝนทั้งแดดออกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แต่ที่ประเทศโคเอเชียต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม ค่ะ
สร้างความเสียหายให้แก่บริเวณดังกล่าวอย่างแสนสาหัส
อิดเนี่ยหล่นลงมาทับรถจนพังยับเยินแบบนี้เลย
ซึ่งระหว่างเกิดเหตุนะคะผู้คนก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านค่ะ
ออกไปในที่โล่งแจ้งแต่ไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยกันได้
เนื่องจากว่าต้องเว้นระยะห่างจากการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเอง

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเว้นระยะห่างจากกันนะคะอย่างน้อยหนึ่งเมตร
เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ